วันนี้ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ

แต่ยอดขายวันละแสน

หนึ่งเดือนจับเงินล้านได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
กับร้านที่มีชื่อว่าอีสานพาสวบ
เจ้าของเขาเนี่ยเป็นเน็ตไอดอล
ยอดติดตามกว่าสี่ล้านคน วันนี้จะพามาเปิดเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงว่าเปิดร้านส้มตำยังไงให้ได้จับเงินล้าน ตามใบตองไปเลย
มาแล้วครับพี่อีทจากเพจอีสานพาสวบ
คนดังโซเชียลสายกินที่มียอดคนติดตามกว่าสี่ล้านคน
โด่งดังจากคาแรคเตอร์การกินอาหารอีสาน
ต่อยอดมาเปิดเป็นร้านส้มตำสูตรต้นตำรับจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ต้องบอกเลยครับว่าเพิ่งเปิดมาได้แค่หนึ่งเดือน

ว่าเป็นร้านอีสานขนาดแท้เด้อเอาเป็นว่าเราตาม

เขาบอกยอดขายวันหนึ่งหลักแสนเลยเหรอ ครับ

เมนูเด็ดที่ร้านมีอะไรบ้าง

เป็นส้มตำที่แบบซิกเนเจอร์ของร้านคือ

วัตถุดิบสดใหม่ตลอดอันนี้คือตู้เย็นของเรา

เข้มข้น ดูดูความเข้มข้นนะ

น้ำปรุง น้ำปรุงคืออะไรคะน้ำ
ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าว

น้ำมะขาม โอเคงั้นมาเริ่มหนึ่งเมนูตำตาสวด

แบบพอดีเอาแบบกินได้

เลือกได้ด้วยเหรอเอาพริกแห้งเอาพริกแห้งอุ้ยกลัวเหมือนกันนะอ่าได้ได้ได้ ชูรส ใส่เยอะเหรอเยอะ เอ้ยไม่เห็น Little bit ชูรส ใส่เยอะไหม เหรอ เอาไม่เห็น

เครือครับ ใช่ใช่มะเขือเครือ

นัวอุ้ยอันนี้น้ำมะนาวนะจ๊ะ

แล้วก็น้ำปลาร้าของเรา น้ำปลาร้า

กี่ช้อนอะ Two, three.

นัวพิธีกรไปเอาอันขันเตกเรามา ปาด ขันโตก โอ้ย ตายแล้ว
อื้อหือ นัวบ่ เออ จังสันปฏิโท อืม ปลาร้าเขาเลิศเนาะ โอ้ย
คือเป็น ตำตาสวด ขันโตกแบบนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้แหละตำตาสวด แมน
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้แบบจัดเต็มขนาดนี้เลย เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เราจะเข้าครัวไปทำป่นปลา
ป่นปลาทู ใช่ เป็นน้ำพริกปลาทู แม่ก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
จะเปิดขั้นตอนการทำเมนูป่นปลาวัตถุดิบและเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้าง
ตามไปดูกันต่อเลยครับ คือว่าเข้าครัวป้าพี่อีทบอกตำเลย
ใช่จำเลยบอกว่าเคยทำหน่อ เคยช่วยแม่ทำอย่างนี้
แต่ไม่รู้ว่าใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง เขาก็ต้องใส่นี่บักพริก
พริกเอาไปคั่วเอาไปย่างจะมีหอมแดง หอมแดงก็ต้องไปเผาเหมือนกัน
ใช่เผาแล้วก็ลอกลอกออกแล้วก็กระเทียม กระเทียม กระเทียม
ตำเร็วๆเอานี่จองก็จองไป หมดแห้ง เบิดแห้งแล้วโอ้ยเนาะ
แล้วก็ปลาทูก็คือแกะแล้วเอาไปคั่วให้หอมๆนะครับนี่ตำไป
โอ้ยพอมันใส่ปลาทูมันหนืดอะ เมื่อยเมื่อยเพราะมันใหญ่อ๋ออันนี้คือช่วยช่วยผ่อนแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย

อันนี้จะเป็นน้ำซุปทำมาจากปลาร้ามันก็จะเริ่มจะหนืด

เสิร์ฟเลย เสิร์ฟกับผักลวกแบบนี้เลยนะ

จวด มื้อนี้ก็สิมาสาธิตอุหน่อไม้พี่น้อง
เอากับซิมี่วัตถุดิบนะครับหน่อไม้แบบขูดเป็นเส้นนะพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ต้องจืดหอมหวานแล้วก็จะมีเครื่องหอมก็จะมีตะไคร้หอมแดงแม่งลักนะครับ
ใบบักกูดพี่น้องใบบักกูดพริกหล่อหรือว่าลูกโดดนั่นเอง
ปลาร้าแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับผมนี่น้ำย่านางนะครับมีข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำแล้วก็มาตำตำตำตำนี่ครับผม
ขั้นตอนแรกก็เอาหน่อไม้ลงหม้อเลยหน่อไม้อันนี้ก็จะใช้แบบสามโลนะฮะ
นี่น้ำย่านางนะครับต้องคั้นแบบเอาน้ำเดียวนะครับแบบสด
สดน้ำยานางเสร็จเราก็ใส่นี่เลยครับผมตัวเอกของเขาคือหมูสามชั้นเด้งๆนะครับ
ต่อมาก็จะเป็นชิลี อันนี้คือลูกโดดครับผม
หอมแดงลงไปตะไคร้ครับผมใบมะกรูดครับผมโคเลแบบให้เครื่องมันเข้ากันนะฮะ

วันนั้นต่อไปห้าลงไปครับปรุงรสแล้วครับผมผงนัวใส่ลงไปเลย
แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับผมก็เป็นน้ำปลาแดกเห่านะครับ
หัวกะทิแท้นะครับผมใส่ลงไปเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดเลยนะครับ
พี่น้องเอ้ยเดือดแล้วก็ใส่แมงลักขั้นตอนสุดท้ายก็ลืม
ผักอีตูพี่น้องเพื่อความหอมโอเคครับเราก็ปล่อยให้หม้อเดือดไปเลย

แซ่บ อีหลีบ่ได้ตัว และนี่ก็คือเมนูอุหน่อไม้หมูสามชั้น
ที่ทั้งหอมและน่าทานทีเดียวล่ะครับต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
ชิมเมนูเด็ดแต่ทานคนเดียวมันจะไม่แซ่บเอานะครับ
เราเลยขอพาแขกรับเชิญมาร่วมรับประทานด้วยขอต้อนรับพี่ปานธนพรครับ
มาแนะนำก่อนมีเมนูอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็จะเป็นตำตาสวดเป็น signature ของร้านครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ก็จะเป็นป่นปลาที่เราไปทำ ส่วนเมนูที่สองนี่เลย
เก้าสิบเก้าบาท ลาบหมูเด้งก็คือหนังมันก็จะเด้งๆหน่อย อ๋อใส่หนังหมู
อันนี้คือต้มเสร็จยกมาเลยไม่ใส่จานใส่ถ้วยเลย
เราอยู่กับยูทูบเบอร์สายกินทั้งที
เราจะกินแบบธรรมดา

เหรอ เดี๋ยวเราจะให้กินแบบ signature แบบท่าต้นฉบับของพี่อีทเลย เลย

แปด บอกเลย เด็ก ใช่ แปด นะ อืม พี่น้อง

ว้าว

จะบอกว่าน้ำปลาร้าอร่อยมากเลย

ฉันจะเป็นยูทูบเบอร์ได้หรือไม่

นี่คืออุหน่อไม้หมูสามชั้น
แลมบอ
นี่ก็ซิกเนเจอร์เหมือนกัน

แล้วหมูสามชั้นเขาชิ้นเต็มเต็มคำอะ

เขาจะมีความเข้มข้นกว่า

คน เคี้ยวเข้าไปอะเป็นปลาทูแบบ

ไมถึงเด้ง ก็หนังมันเด้ง มีคอลลาเจนเยอะ ใส่หนังหมูเข้าไป คอลลาเจนรู้เลย มีรสชาติของพริกแห้งอยู่ในนั้นด้วย

มันเลยมีความแบบนัวขมไปนิดนิด

น้ำมันแบบอร่อยมากเลยนะ ใช่เราจะ

เปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดี

เดี๋ยวขอกินจริงจังก่อนพี่ปันเอาอะไรเพิ่มไหม

ของร้านอีสานพาสวบกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่อีท
ที่อดีตสู้ชีวิตทำงานรับจ้างหลายอาชีพ
เพื่อหาเงินซื้อชุดนักเรียนส่งตัวเองเรียน
แล้วอะไรทำให้มีร้านอีสานพาสวบที่มียอดขายเดือนละล้านได้ล่ะครับเนี่ย
ซื้อชุดนักเรียนตอนนั้นกี่บาทได้

จนสุดท้ายเราเรียนจบมหกใช่ไหมที่ร้อยเอ็ด

ที่บ้านค่อนข้างจะมีหนี้สินอยู่แล้วหนี้ทกศของเกษตรกรต่าง
เราก็เลยแบบกลัวพ่อแม่ที่แบบมีหนี้เพิ่ม

เราก็เลยมาเรียนผู้ช่วยพยาบาล
เพราะว่ามันเรียนเร็วได้ทำงานเร็ว

บอกเลยว่าไม่มีเงินไม่รู้จะอนาคตไปถึงไหน

กรุงเทพมาเรียนจบหกเดือน
ก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร

ทำอยู่ตอนนั้นเงินเดือนเท่าไหร่นะ

มันเดือนสนเดือนแบบรถสิบล้อสนตึ้มเลย

แล้วอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้เราแจ้งเกิด

มีคนคนหนึ่งที่เขามาดูออกมาดูถูกคนบ้านนอก

ศูนย์ซะแล้วทั้งนี้ อัดคลิปเลยเป็นคลิปแรกในชีวิต แล้วทำยังไง
ป้านบ้านนอกมันผิดผู้ใดล่ะบอกกันนี่คือสิว่ากันคักแท้
ตึกที่มึงอยู่สูงๆนั่นบ่แม่นคนบ้านนอกบ่มาเฮ็ดให้มึงอยู่นั่น
ถนนที่รถขับอยู่ซุมื้อนี่คนบ้านนอกนั่นล่ะมาเฮ็ดให้มึงขับนะ

ออกมาตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งเฮ้อมันยังเกิดขึ้นมาที่นี่
คนแชร์เยอะมากคนคอมเมนต์เยอะมาก

แต่มันมาเป็นอีสานพาสวบตอนไหนอะคะ

ใครมาทำอะไรมันก็เอาง่ายนะเจ๊ง
พอมาดู หลายๆคนเขาก็มาดูนะ แล้วทำไม
พอผมวันนั้นอะผมไม่ได้ตัวนะ
มันร่มเย็นเหมือนเราอยู่กลางทุ่งนา เป็นห้อง
เป็นบ้านเก่าบ้านเก่าแก่อายุมากกว่าห้าสิบปี

ลูกได้มาเฮ็ดงานเหตุการณ์ไปขายของอยู่นี่ขอให้ลูก

ขอให้เป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทองของลูก
ก็คือตั้งแต่วันที่มาดูที่ เรานึกในใจพูดออกไปแบบนั้น ใช่
คือแบบมาแล้วมีความสุขไม่ไม่ร้อนรุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋ออ่า

ตัดสินใจเลยว่าจะเอาที่นี่แหละ เอาที่นี่แหละ

ก็ก่อนเข้าร้านผมก็จะเปลี่ยนดอกไม้ทุกวัน

มันเป็นแบบความฝันของผมตั้งแต่เด็กแล้ว
พอเรามีความฝันที่แบบเรามีชื่อเสียงแล้ว

ที่เราเชื่อถือนี่แหละ ร่วมบุญกับบรรดาแฟนคลับ

ที่วัดศรีสะอาดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ

องค์นี้เป็นองค์ปู่วิรูปะโข
เป็นเจ้าแห่งทรัพย์บาดานเจ้าแห่งนาคทั้งปวง
ใครที่ไปขอพรก็เรื่องเงินทองโชคลาภ

ใช่ถามเลยแล้วกันเปิดร้านมาหนึ่งเดือนเต็ม
ปิดยอดหนึ่งเดือนไปที่เท่าไหร่
ประมาณล้านกว่าครับ

มันไม่ใช่ทุกคนที่ทำแล้วมันจะ
ออกมาประสบความสำเร็จขนาดนี้นะคะ

เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเราสู้

บอกว่าไม่มีเงินขอให้กลับไปอยู่บ้านสิ

ทนขยัน อดทนเพราะความจนมันน่ากลัว

ฝากร้านเลยฝากร้าน ฝากร้านด้วยนะครับ

วันนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจกันไปมากมาย